หลายคนให้กำลังใจกันก็คือคุณเบิร์ต

มาร่วมงานครับใส่เสื้อสีชมพูมาร่วมงานนะฮะ

แต่ว่าในช่วงจังหวะที่คุณเบิร์ตเนี่ย
นั่งฟังรวมถึงนั่งดูนะฮะ

ปรากฏว่าคุณเบิร์ต ไม่น่าจะทนไหว
อยู่ลุกออกไปเดินออกไปจากห้อง
และลักษณะเหมือนร้องไห้จนเพื่อนต้องคอยปลอบใจนะฮะ

ดูดูคุณเบิร์ตนี่ผอมลงเยอะเลยนะครับ
คุณเบิร์ตก็แน่นอนแล้วครับมาในพิธีไว้อะไรแฟนสาวนะครับ
แล้วก็คุณเบิร์ตก็เข้าไปในห้องพิธี
พิธีเริ่มตั้งแต่หกโมงนะครับ
ก็เป็นไปตามขั้นตอนมีทั้งการเปิดคลิปวิดีโอการร้องเพลง
ช่วงจังหวะหนึ่งที่คุณเบิร์ตนั่งดูคลิปวีดีโอที่เปิดบนเวที
ก้มลงไปนี่ครับเป็นภาพถ่ายที่นักข่าวสามารถที่จะถ่ายไว้ได้

คุณผู้ชมดูนะฮะซูมเข้าไปในมือนะครับเป็นแหวน
แหวนวงนี้มีความสำคัญอย่างไรกับคุณเบิร์ต
เรื่องนี้นะฮะเราก็สอบถามคุณโมอามีนา
คุณโมอามีนาเปิดเผยว่าคุณเบิร์ตตั้งใจที่จะทำแหวนวงนี้มาให้คุณแตงโม
เพราะคุณแตงโมอยากได้คุณเบิร์ตก็เลยสั่งทำมาเป็นพิเศษ
และทำไมรู้ไหมฮะเพิ่งจะได้รับแหวนวงนี้จากร้านจิลเวอรี่
เมื่อวานนี้ สิบเอ็ด มีนาคม คุณ อืม ค่ะ
ซึ่งคุณเบิร์ตบอกกับคุณโมอามีนา
บอกว่าเบิร์ตกับแตงโมเราแต่งงานแล้วนะ
ก่อนที่จะนำกล่องแหวนไปวางไว้ที่หน้ารูปของแตงโมที่หน้างาน
โดยเบิร์ตบอกว่าเธอเราให้นะ
นะครับ นี่จังหวะนี้คือคุณอ้ำพยายามจะบอกให้คุณเบิร์ตไปนั่งข้างๆ
นี่แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของคุณเบิร์ตมากเลยนะคะ
ครับ ทีละจังหวะทีละจังหวะนะ

นี่คุณเบิร์ตเอามาวางที่หน้ารูปรูปคุณแตงโมรูปแฟนสาวนะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นว่าจังหวะเมื่อกี้มีคนจะให้กำลังใจคุณเบิร์ตเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำเป็นพี่เอนะครับ
คุณเบิร์ตถือว่าเป็นคนถ่อมตัวนะครับ
ไลฟ์สไตล์ก็เป็นแบบโอ้โห slow life
แม้จะเป็นแฟนกับแตงโมแต่ว่าคุณเบิร์ตเองก็
ยังมีชีวิตที่เรียบง่ายตามภาษาที่คุณเบิร์ตนะครับ
หลายคนถ่ายทอดเรื่องราวความรักของคุณเบิร์ตกับคุณแตงโมมา
บอกว่าจริงคู่นี้เขารักกันมากนะ

คนตาหวานขนตายาวจมูกโด่งยิ้มสวย
แล้วก็คบกับคุณแตงโมมาได้สองปีนะครับ
พี่เอสุภาชัยให้สัมภาษณ์บอกว่าแตงโม
เคยพาเบิร์ตมาสวัสดีพี่เอ
แล้วก็บอกว่าพี่เอมีอะไรให้เบิร์ตทำก็บอกนะ

ใช่ฮะเขาบอกไม่เป็นไรพี่

หมายถึงว่างานของคุณแตงโมแล้วเขาก็จะไป
พี่เอเนี่ยฟังประโยคนี้พี่เอก็รู้สึกโอ้โห
สงสารและอยากให้กำลังใจน้องเบิร์ตเขานะฮะ

ถ้ามีอะไรให้น้องเบิร์ตทำได้

น้องเบิร์ตเขาไม่เอาอะไรเลยพี่เอเขาแบบ
เขาบอกว่าเสร็จงานเดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
เราก็ยิ่งร้องไห้เรายิ่งสงสาร

ไม่ใช่สงสารใช้คำว่าเอ็นดูดีกว่า

เราเอ็นดูด้วยอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกยิ่งเอ็นดูยิ่งกว่า
นะครับคุณผู้ชมฮะประโยคที่คุณเบิร์ตบอกพี่เอ
และประโยคที่คุณเบิร์ตบอกเพื่อน
บอกว่าเสร็จงานแล้วจะไปแล้ว

คือจริงนักจิตวิทยาเอาไปโพสต์วิเคราะห์กันอยู่ในโซเชียลเลยนะ
บอกว่าประโยคสั้นเสร็จงานก็จะไปแล้วเนี่ย
มันเป็นสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่า
เป็นสัญลักษณ์การครองคู่นิดนิรันดิ์หรือเปล่า

แล้วก็นักจิตวิทยาบอกว่าอย่าประมาทกับประโยคสั้นประโยคนี้
วิงวอนญาติสนิทคนใกล้ชิดช่วยดูแลเฝ้าระวังให้ดีด้วยครับ
คลินิกสุขภาพจิตนายแพทย์เจษฎาเนี่ยโพสต์ออกมาแบบนี้
ตอนนี้เพื่อนก็คงต้องช่วยกันดูแล

เพราะว่าอย่างคุณแอนนาเองก็เคยเปิดเผยมา
บอกว่าพยายามที่จะโทรไปคุยกับคุณเบิร์ตตลอดเวลา
แล้วก็คุณเบิร์ตก็ไม่ค่อยจะคุยด้วย
แต่ว่าหลังคุณเบิร์ตจับสังเกต
จับกิริยาของเพื่อนได้ว่าเป็นห่วงกลัวจะฆ่าตัวตาย
คุณเบิร์ตบอกไม่ต้องห่วงนะ เราไม่ทำแบบนั้น เออ อื